ไปดูอีกหนึ่งนักร้องดีกว่า

เพราะว่าตอนนี้เขากำลังออกซิงเกิ้ลนั่นเองนะคะ
บอกเอาไว้ว่าถ้ากระโดดมาทำเพลงเต็มตัวเนี่ย

จะไม่รับงานแสดงด้วยเพราะว่าอยากจะโฟกัสดนตรีให้เต็มที่
แต่ล่าสุดก็ต้องกลับคำเสีย
ขอรับงานสองอย่างควบคู่กันไปแล้วกันค่ะ

แถมยังดึงนางเอกคู่ขวัญไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

ก็คือตัดสินใจรับเพราะเงินก็หมดด้วยพอดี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

ผมรู้สึกดีใจมากที่ว่าได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
ตอนนี้กำลังเร่งทำเพลงเพลงของวงอยู่
เพราะว่ามันจะได้แบบว่าสามารถไปเล่นได้

ใช่ตัวผมก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะ

ชื่อเพลงสุดท้ายเป็นเนื้อเพลงมันแบบว่า

ปล่อยไปแล้วครับผมเดือนนึงแล้วเดือนหนึ่ง

จริงโอเคไหมสำหรับผมก็ยังไม่โอเคนะครับ
ผมว่ารู้สึกว่ายากที่สุดของการทำเพลงคือ

ชื่อเพลงสุดท้ายแต่หวังว่าจะไม่ใช่ซิงเกิ้ลสุดท้ายนะแน็กนะ

แฟนก็เป็นกำลังใจให้คุณแน็กด้วยกันนะครับ
ผลงานทั้งละครและงานแสดง
รวมถึงนะคะผลงานเพลงด้วยนะคะ